ส่วนเหตุการณ์ที่ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับบรรดาสาวพริตตี้สาวเอ็นทั้งหลาย
เพราะว่ามีสาวในวงการนี้หลายรายเลยนะคะ
ที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายเด่นภูมิ
ซึ่งเขาเนี่ยแอบอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งปลอมเสียงเป็นเหมือนกับสาวประเภทสอง

และยังมีการบังคับให้เสพยาเสพติดและถ่ายคลิปแบ็คเมย์
ล่าสุดนะคะตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้จากรายงานค่ะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายเด่นภูมิวัฒนาโชธพินโย
อายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับ
ขณะกบดานอยู่ภายในห้องพักแห่งหนึ่งในซอยเพิ่มสิน ยี่สิบ เขตสายไหมกรุงเทพ
หลังอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งหลอกพริตตี้ไปข่มขืนและบังคับให้เสพยา

ก่อนคุมตัวไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปราม
หลังหลบหนีไปกบดันหลายพื้นที่และยังไม่ได้คัดกรองโควิด
เพราะนายเด่นภูมิมีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังสอบปากคำผู้ต้องหานานกว่าครึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่นำตัวออกมาจากห้องสอบสวน
เด่นภูมิปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและไม่ขอโทษผู้เสียหาย
เพราะมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่านายเด่นภูมิปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

แต่ยอมรับว่าได้ร่วมหลับนอนกับหญิงสาวที่เข้าแจ้งความจริง
แต่เป็นการสมยอมไม่ได้ข่มขืนตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนพฤติการจะอ้างว่าเป็นโมเดลลิ่งจัดหาหญิงสาวชงเหล้าให้ลูกค้า
โดยใช้รูปโปรไฟล์เป็นสาวประเภทสอง
หากมีเหยื่อทักเข้ามาก็จะปลอมเสียงเพื่อนัดพบกันที่โรงแรม
ก่อนใช้มีดจี้บังคับให้เสพยาข่มขืนและถ่ายคลิปแบล็กเมย์
บางรายใช้ด้ามมีดสอดเข้าไปทางช่องคลอด
และบังคับให้ผู้เสียหายเป็นนกต่อหลอกเหยื่อรายอื่นมาให้

สาเหตุที่นายเด่นภูมิหลอกเหยื่ออย่างง่ายดายเพราะเคยทำงานเป็นคนเชียร์แขกในสถานบริการ
จึงรู้เทคนิคการหลอกล่อหญิงสาวทำงานกลางคืน
จากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาตำรวจได้คุมตัวนายเด่นภูมิ
โดยมีตำรวจนอกเครื่องแบบ ห้าถึงหก นายมาคอยดูแลความเรียบร้อย
แต่มีผู้เสียหายในคดีพร้อมกับเพื่อนมาสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงบ่าย
พอผู้ต้องหามาถึงก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
เมื่อเพื่อนของผู้เสียหายและตัวผู้เสียหายเองเข้าไปทำร้ายนายเด่นภูมิจนล้มลง
และกรูเข้าไปทำร้ายอีกหลายคน
อดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิบอกว่าดีใจมากที่ตำรวจจับกุมได้สำเร็จ
ชาวบ้านและตัวเองจะได้นอนหลับเสียที
หวังว่าครั้งนี้นายเด่นภูมิจะได้รับโทษที่ก่อเอาไว้อย่างสาสม
ไม่ใช่เข้าคุกไม่กี่เดือนก็ออกมาสร้างความเดือดร้อนอีก โอ้ตอนนี้ดีก็ดีใจมากก็ไม่เป็นปัญหาต่อสังคมเยอะเลย แล้วยิ่งนานไปเขาก็มีแต่ปัญหากับสังคม และช่วยให้ช่วยช่วยให้พริตตี้ที่โดนทำร้ายแจ้งความให้มากๆมันจะได้มีนะ มันจะได้ติดนานๆนี่เขา
นายประสงค์บอกว่าด้วยความที่อยากมีลูกก็ไปรับเด็กมาอุปการะจากโรงพยาบาล
แต่ต่อมามีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แต่ภรรยารักนายเด่นภูมิมาก
และยังอนุญาตให้นายเด่นภูมิใช้นามสกุลอยู่ทำให้ถูกขูดรีดมาตลอดกว่า สามสิบ ปี ข่าวไทยรัฐทีวี